ส่วนใครที่ชอบทานกาแฟเอาใจกันหน่อยแล้วกันเพราะว่ามีร้านกาแฟบรรยากาศดีๆมาแนะนำกันด้วยนะคะ
เป็นร้านกาแฟสดบ้านไม้โบราณที่มีอายุเป็นร้อยปีคุณผู้ชม
ถ้าอยากจะไปกันแล้วเตรียมตัวให้ดีแล้วออกเดินทางไปพร้อมกันค่ะ
ร้านนี้อยู่ที่ ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านกาแฟสดนะตั้งอยู่บนถนนด่านซ้ายสายภูเรือค่ะ
ใครที่มีแพลนจะไปเลยก็เลยมาที่นี่แล้วอย่าลืมปักหมุดเช็คอินเอาไว้ด้วย
อย่างแรกเข้ามาถึงปุ๊บนะคะคุณจะเห็นบรรยากาศของร้านที่ดูเหมือนกับมีจุดเด่นนะคะ
เพราะคุณจะเห็นของสะสมเก่าเก่าโบราณตกแต่งไปทั่วร้านทั้งด้านในด้านนอกร้าน
เรียกว่าแต่ละอย่างเนี่ยหาดูชมไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอคุณคะตัวร้านก็เก่าแก่ไม่แพ้กันเห็นไหมคะว่าเนี่ยเป็นไม้โบราณจริง
อายุเขาว่าเป็นร้อยปีเลยนะก็เลยไปถามเจ้าของร้านค่ะคือคุณปัยยดาสุทงศา
เธอบอกว่าเปิดร้านนี้มาหลายปีแล้วนะคะจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่เป็นคนชอบสะสมของเก่า
แล้วก็หลงรักในการทำกาแฟ เอามาผนวกกันค่ะเอามาผนวกกันเสร็จแล้วก็เอ๊ะหาทำเลยังไงดี
เลยไปหาซื้อบ้านเก่าเอามาทำเป็นร้านซึ่งก็บังเอิญบังเอิญไปได้บ้านไม้สักอายุเกือบร้อยปีหลังนี้มา
ทุกอย่างลงตัวได้สถานที่มีสูตรกาแฟมีของต่อสะสมอยู่ก็เปิดเป็นร้านเลยค่ะ
ออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็เลยถูกใจคนที่ชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติบรรยากาศคลาสสิกย้อนยุคหน่อย
แล้วก็ชอบจิบกาแฟท่ามกลางวิวสวยๆแนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมไปได้นะเพราะว่าที่นี่เขาก็มีเมนูน้ำหวานแล้วก็เมนูอาหารมากมายให้เลือก
เมนูข้าวเมนูหวานมีมากมายเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วย ถูก ต้อง นะ น่ารับประทานแล้วมี ขนมมีชาให้เลือก ชอบ นะนี่นี่นี่ดู หน้าตาเขาโอ้โห นะ อือ อืม เลิฟเลย

เลยนี่เป็นหนึ่งใน Final Destination ของผม แต่ไม่เคย ไปเลย ไปเลย ไปไหนก็ไปเลย ไม่แต่เอาจริงๆอย่า คุณพูดบ่อยแล้วล่ะ ไปสักที คุณไม่เคยไปเหรอ ไปเหอะไปเลย ไปเลยคุณไป ไปไหนก็ ไปจังหวัด จะไล่กันแล้ว ไปไหนก็ไปเลยไป
จะไปเพราะบรรยากาศดีอากาศดี ที่อยากจะไป อยากไปกับใคร
จดเบอร์เอาไว้คุณชนะศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะ

ชวนพักชวนเพื่อนไปด้วยอย่าไปคนเดียวเหงา

ต้องไปหลายคนแต่ถึงจะสนุก ดีรออยู่ เลิฟเลยคอฟฟี่นะคะ